คุณผู้ชมมาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันก่อน
รถคันนี้ขับแบบงงเป็นรถกระบะคันหนึ่งนะคุณนะ
ให้ดูคลิปเอาเองว่างงขนาดไหนฮะ
คุณคือรู้แหละปึ้งแรกเนี่ยกับรถบรรทุก
แล้วรถขาวคันนั้นสรุปกระบะเขาเฉียวไปนิดนึงไหม
นี่ปึ้งแรกนะชนท้ายรถบรรทุก

ปึ้งที่สองเนี่ยไปเฉียวรถเก๋งขาวที่ขับตามรถบรรทุก

แล้วพอฉลับเข้าซอยควันดำคุณมอเตอร์ไซค์รอดหวุดหวิด
นี่ อ๋ออ๋อนี่คันนี้ใช่ไหมโอ้โห

กระบะดำคันนี้มาจากไหนและจะไปไหน

นี่วงจรปิดจับภาพได้หลายมุม
โดยเฉพาะวงจรปิดจากร้านเจ๊ทรายบะหมี่เป็ดย่างถนนอาจรัญญานนท์หมู่ สิบ
ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เกิดขึ้นสักประมาณเกือบสองทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับ
ขับแบบงงแล้วก็หลงเข้าไปในซอยควันดำปีแบบนี้
อย่างที่เห็นในกล้องวงจรปิดนะฮะ
เฉียวรถบรรทุกหกล้อที่ขับสวนมา
ทะเบียนกรุงเทพมหานครอีกหนึ่งคันนะครับ
รถทั้งสองคันเสียหาย
ส่วนกระบะคนนี้นี่จอดสงบนิ่งตรงนี้คุณ
โชคดีคราวนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับ
แต่ทีนี้คนขับรถกระบะคันสีดำคันนี้

เขาชื่อปัญญาพลวีรพันธ์อายุสามสิบเจ็ดปี

ส่วนนายปัญญาพลให้การแบบนี้
บอกว่าเพิ่งจะขับออกมาจากที่ทำงานเพื่อจะกลับบ้าน
พอมาถึงที่เกิดเหตุไม่รู้เหมือนกัน
ว่าขับไปเฉียวชนรถคู่กรณีตอนไหนนี่คนนี้

ก็ถามอยู่เอ๊ะพี่พี่เฉียวคันไหนบ้างเนี่ย

แล้วพี่เฉียวรถเก๋งสีขาวมาอีกเปล่า

มารู้อีกทีผมเลี้ยวแล้ว
ถามพี่แล้วพี่เสียหลักเลี้ยวมาเหรอ

หรือหลับในหรือเปล่าคุณสืบสกุลช่วงนั้นน่ะ
คือเขายังงงอยู่ในการให้ข้อมูลกับนักข่าวนะคุณนะ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องมาสืบสวนดูภาพวงจรปิดนะครับ
เพราะว่านู่นเหมือนเขาพุ่งไปแบบควันดำเลยนะ

เขาบอกว่ารถผมเสียหายอยู่ผมก็ขับมาดี
รถกระบะดำคันนี้มาเฉียวเฉยเลย

แล้วรถกระบะดำขับมาไงไม่รู้อยู่พุ่งมา
แล้วบอกว่าไม่ได้เฉียวรถผมไม่ได้เฉียวได้ไง

สุดท้ายเป็นเหตุวุ่นที่เกิดขึ้น
ที่บางปะกงฉะเชิงเสาเมื่อคืนนี้

คนขับรถกระบะดำไปสอบสวนก่อน
ดำเนินคดีในข้อหาขับรถโดยประมาท
ส่วนเรื่องของการตรวจแอลกอฮอล
การตรวจสารยาเสพติดก็ต้องว่ากันไปตามเรื่องคุณ
ผมเสียวนิดเดียวมอเตอร์ไซค์ถูกเฉียวเกือบถูกเฉียว